ขับขี่ปลอดภัยใส่ใจเพื่อนร่วมทาง
อย่ามัวแต่ใส่ใจเพื่อนข้างหลังรถของเรา
ใช่คุณแล้วมันต้องตามองถนน
เข้าใจว่ามากับเพื่อนเยอะเพื่อนคุยกันเฮฮา

ไปคุย ใช่ปรากฏโอ้โหสามล้อคันนี้ชนท้ายรถเก๋งอย่างจังเพื่อนเนี่ยกระเด็นกันคนละทิศคนละทางเลย
มาแล้วมั้งมืดๆเนี่ย อืม เนี่ยเนี่ยคันนี้แหละซัดตูมแล้ว อืม อืม อ่า โอ้โหแล้วชนอย่างจังเลยอะคุณ
ใช่รถเก่งเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะเขาจอดเอาไว้อยู่เฉยแบบนั้น
นะคะคือรถเก่งก็จอดอยู่ริมถนน
แต่สามล้อคันนี้คือพุ่งชนท้ายเขาเองอย่างจังค่ะ
อย่างที่บอกคนในรถเนี่ยกระเด็นกันออกมาเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะช่วงกลางดึกค่ะสี่ทุ่มสี่สิบห้านั่นแหละค่ะ
คือตำรวจเนี่ยไปถึงก็ไปเจอแล้วค่ะ
แล้วก็ต้องไปช่วยผู้บาดเจ็บก่อนแจ้งกู้ภัย
ตรงนี้คือจุดตัดไฟแดงในซอยประชาสรรค์ที่ตำบลหน้าเมืองนะคะ
จังหวัดฉะเชิงเซาคนเจ็บมีตั้งเจ็ดคนนะคะ
คนเจ็บเล็กน้อยก็ไม่ได้ประสงค์จะไปโรงพยาบาล
ตัวนายชัชพงศ์ค่ะอายุสิบเก้าปี
เขาเป็นคนขับนี่แหละแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นพนักงานอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
เลิกงานแล้วผมก็เลยขับรถสามล้อนั่นแหละ

ผมมากันหลายคนมากันทั้งหมดเก้าคน
ทยอยส่งไปเรื่อยจนแหมเพื่อนคุยกันสนุกสนาน
ผมก็แค่หันไปดูแป๊บเดียวเอง
หันกลับมาอีกทีเบรกไม่ทันแล้วไปชนท้ายรถเก๋งอย่างจัง
เพื่อนนี่กระเด็นกันหมดเลยชาวบ้านนี่ก็ออกมาช่วยค่ะ
ครับ หนึ่งสองสาม เบรกไม่ทันนะพี่
เบรกไม่ทัน ครับผม แล้ว
ผมก็มาเร็วแต่ประมาณหกสิบเลยพี่
แต่เราก็จำไม่ได้ว่ามากันกี่คนใช่
นี้เนี่ยตำรวจก็บอกว่าสอบปากคำแล้วแหละ
แล้วก็แน่นอนอย่างแรกเลยคือต้องสงสัยไว้ก่อนไงคุณ

มีไหม อะไม่มีจ้านะคะสรุปก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ
ก็เชิญตัวคนขับแล้วแน่นอนแหละรวมไปถึงเจ้าของรถเก๋งคันนั้นแหละ
พ่วงโอ้โหพังเหมือนกันนะฮะ แรงนะ
แล้วดูท้ายรถเก๋งยับเลยค่ะ
ถึงได้บอกนะใส่ใจเพื่อนร่วมทางอย่ามัวแต่ใส่ใจคนในรถกันเองนะฮะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องไปเจรจาค่าเสียหายกันด้วยนะคะกับเจ้าของรถเก๋งค่ะ ครับ